ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
แน่นอนเราตามติดเรื่องของคุณแมททิว

หลังจากที่คุณแมททิวออกมาโพสต์คลิปเอง
ยืนยันบอกว่าเขาติดโควิดสิบเก้านะครับ
ก็ทำให้หลายคนตกออกตกใจ
คนในวงการบันเทิงไทยคนแรกใช่ไหม

เพราะว่าคุณแมททิวคือเป็นพิธีกรเป็นดารา

แล้วก็ไปอยู่กับคนจำนวนมากเยอะ
ไม่ได้มีอาการอะไรก่อนด้วย
แล้วก็ค่ายมวยสิทธาของเขาเองด้วยนะครับ

คือเขาโพสต์ไว้เมื่อวานนี้สิบสามมีนาคม
ยืนยันว่าได้รับผลการตรวจเชื้อจากโรงพยาบาล

คุณแมททิวเขาว่ายังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะฮะ

ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง
ไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับ
ยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา
หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
แต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นก่อนแล้วกันนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม มีนาคม
ยังใส่เสื้อผ้าปกติเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล

ถ่ายที่ไหนกระทรวงสาธารณสุขเขากำลังเช็คอยู่
นี่แหละครับก็ได้โพสต์คลิปความยาวนี้ประมาณ สามสิบ วินาที
เป็นการแจ้งข่าวไปยังผู้ใกล้ชิดและผู้ติดตาม
ว่าตอนนี้ตัวเขาได้ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในร่างกาย

และอยากขอความร่วมมือให้บุคคลที่พบปะ
และได้ร่วมงานกันกับเขาภายใน สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา
ให้ตรวจสอบตัวเองว่ามีความเสี่ยงหรือไม่
เมื่อวานนี้ในช่วงบ่าย
ศิลปินดารานักแสดงคนในวงการ
หรือคนที่เข้าข่ายว่าอยู่ใกล้ชิดกับคุณแมททิว
ไปโรงพยาบาลกันเยอะเลย นะฮะทีมข่าวของเราติดต่อ ใช่
ผ่านไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณลิเดียสลันรัฐ
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณแมททิวนะครับก็ตอนแรกได้รับแจ้งว่า
คุณลิเดียและผู้จัดการส่วนตัวอีกสองคนก็ได้ไปโรงพยาบาล
เพื่อตรวจหาเชื้อเช่นกันขณะที่ลูกทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
รวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดได้ทำการกักตัวอยู่ที่บ้าน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วผลตรวจของคุณลิเดียกับลูก
ยังไม่พบเชื้อคุณลิเดียสารรัฐได้โพสต์
ภาพผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของสามีอีกครั้ง
เพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการตรวจพบแล้วก็ติดเชื้อจริง
ออกให้โดยภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลประมาธิบดีนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ย
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ ผู้ประกาศข่าวของเรานะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิ ค่ะ
ได้โทรศัพท์สัมภาษณ์คุณแมททิว ว่าคุณแมททิวเป็นยังไงบ้าง
ยืนยันไหมว่าคุณติดโควิด สิบเก้า ฟังเสียงสัมภาษณ์คุณแมททิวกันหน่อย
สัมภาษณ์สดเมื่อคืนนี้นะฮะ
เขาก็แจ้งมาว่าวันนี้ติดใช่ไหมฮะ
ที่ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ ติดต่อมาประสานงานมาและ
ส่งรถมารับเพื่อที่จะพาไปเก็บตัวที่โรงพยาบาล
ทราบผลว่าเป็นบวกแล้ววันนี้
ก็รีบบอกคนที่ที่ใกล้ตัวมากที่สุด
มีการบอกครอบครัวบอกผู้จัดการบอกคนที่เราเจอในในช่วงสองสามวัน
ช่วงที่ผ่านมาที่ที่อาจจะมีโอกาสสัมผัสกับเราใกล้ชิดที่สุด
อย่างเช่น ที่ไปออกรายการมาเมื่อวาน ถ่ายรายการมาวันอังคารก็มีการถ่ายรายการ ครับ
ผมที่ค่ายซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็เห็นว่าผมก็คือไม่มีอาการเลย
คือค่อนข้างจะปกติแข็งแรงเป็นเป็นปกติ แล้วก็ก็เราก็อยากจะรีบแจ้งคนที่ ที่มีโอกาสติดต่อจากเรา ครับ
นี่แหละฮะเมื่อวานนี้ทั้งมีการส่งคลิปออกมาในโลกโซเชียลช่วงบ่าย
ให้สัมภาษณ์รายการไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงค่ำนะครับ
ไทม์ไลน์ของคุณแมททิวกันหน่อยคุณแมททิวทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ในช่วงเจ็ดวันก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองมีผลบวกจากเชื้อโควิด
พบว่าวันที่ หก มีนาคม แมททิวไปทำงานเป็นพิธีกรที่สนามมวยลุมพินี
จากนั้นนะครับเจ็ดมีนาคมก็ทำงานที่สนามมวยอีกแห่งเป็นสนามปิดนะฮะ
มีนาคมอยู่ที่ค่ายมวยของเขาเองค่ายมวยคงสิทธา
ใช่ค่ายมวยนี้อยู่แถวโชคชัยสี่นะคะแล้วก็บอกว่าวันที่เก้ามีนาคม
ก็ไปตีกอล์ฟที่สนามนวธานีแถวๆเกษตรนวมินทร์ ย้อนไปนิดนึงคือวันที่ แปด มีนาคม
ที่อยู่ที่ค่ายมวยคงสิทธามีเพื่อนซึ่งเป็นดาราแล้วก็เป็นนักมวย
นักออกกำลังกายเห็นถ่ายภาพร่วมกันกับคุณแมททิวด้วย อยู่หลายคนเหมือนกัน อยู่หลายคน
วันที่ เก้า ไปตีกอล์ฟวันที่ สิบเหรอครับ วันที่ สิบเนี่ยที่คุณแมทธิวบอกว่า
ถ่ายรายการสามแซ่บเนี่ยไม่ได้ไปที่สตูดิโอนะคะแต่มาถ่ายที่ค่ายมวยคงสิทธานี่แหละ
จะมีคุณม้าออนภาแล้วก็มีคุณกะละแม ใช่ค่ะ ส่วนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมอันเนี้ย
ไปถ่ายรายการที่ช่องสาม แล้วคุณแมทธิวบอกว่าถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ข้ามไปซื้อ ครับ
คุณแมททิวไปอัดรายการนะฮะส่วนร้านค้าต่างที่อยู่ที่อาคารมารีนนท์เอง
แล้วก็ห้างพระรามสี่เมื่อวานเขาก็ออกมาโพสต์ไว้เหมือนกัน
บอกว่าก็ทำความสะอาดร้านค้าแล้วเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณแมททิวบอกว่าหลังจากที่ไปถ่ายรายการที่ช่องสามเสร็จแล้ว
วันที่ สิบสอง มีนาคมเริ่มมีอาการและรู้สึกว่ามีไข้
แล้วด้วยความที่มีลูกเล็กด้วยไงสองคนน้องดีแลนด์กับน้องเดมี่
ก็เลยอะไม่สบายใจไปตรวจละกันไปตรวจแล้วพอหลังจากตรวจเสร็จเนี่ย
กลับมาบ้านแยกห้องนอน ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณสืบสกุลเล่าถึงไทม์ไลน์
เพราะว่าคุณลิเดียมีการโพสต์รายละเอียดแจกแจงให้ฟังเลยว่า
แต่ละวันตอนไปตรวจเป็นยังไงแล้วคุณแมททิวมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไง
คือเมื่อกี้เป็นการประมวลว่าคุณแมททิวทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ช่วงเจ็ดวันก่อนรู้ผลแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณลิเดียได้ออกมาโพสต์
แจงอาการป่วยของคุณแมททิวสามีโดยละเอียดนะฮะ
ทำให้เราได้ทราบไทม์ไลน์อย่างชัดเจนในช่วงสองวันนะครับ
วันคือวันที่สิบสองและวันที่สิบสามมีนาคมคือคุณลิเดียบอกว่า
วันที่ สิบสอง มีนาคมนะคุณแมททิวมีอาการเจ็บคอนะฮะคัดจมูกนะครับ
วัดไข้วัดอุณหภูมิร่างกายของตัวเองแล้วได้ สามสิบหกจุดเก้า ถึง สามสิบเจ็ด องศา
ก็เลยไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะไปเช็คร่างกายหน่อย
ทีนี้แหละครับในวันเดียวกันคือ สิบสอง มีนาคมวันพระสบดีใช่ไหม
ก็ไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลมีการวัดอุณหภูมิยิงปืนเลเซอร์
ปรากฏว่าโอ้โห อุณหภูมิคุณแมททิวไปที่ สามสิบแปดจุดสาม ถือว่ามีไข้
เพราะอุณหภูมิร่างกายของเราก็ไม่น่าจะเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ถ้าสูงสุดเนี่ยนะฮะ
ถือว่ามีไข้ทีนี้แหละครับในวันเดียวกันคือพระสบดีที่สิบสองมีนาคม
ก็เลยไปตรวจไวรัส ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์เลย ทั้งไข้หวัดใหญ่ด้วยและไวรัสอื่นๆด้วย
และจะรู้ผลใน แปด ชั่วโมง คุณหมอก็เลยแนะนำต่อให้ตรวจเช็คโควิด สิบเก้า ด้วยเลยไหม
รู้ผลในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบสาม มีนาคม เอาล่ะคุณแมททิวก็เลยไปตรวจ
ตรวจทั้งหมดนะฮะก็หมื่นกว่าบาท คุณลิเดียก็เขียนโพสต์ไว้เหมือนกันบอกว่า
แล้วคนที่ไม่สามารถจ่ายเท่านี้ได้จะตรวจได้ไหมเนี่ยอะไรนะฮะ
เพราะว่าหลังจากที่คุณแมททิวไปตรวจเนี่ยคือผลการตรวจไข้หวัดใหญ่รู้ในหนึ่งชั่วโมง

หลังจากนั้นไวรัส ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์รู้ผลใน แปด ชั่วโมง
แปลว่าคืนของวันที่สิบสองมีนาคมจะรู้ผล
ใช่ฮะแล้วก็ช่วงรอยต่อของคืนวันที่สิบสองมีนาคม
ถึงสิบสามมีนาคมก็กลับบ้าน
กลับบ้านก็ต้องกักตัวแยกตัวออกจากทุกคนในบ้าน
ป้องกันเอาไว้ก่อนขณะที่รอผล
แล้วพี่แมทก็สั่งปิดค่ายมวยทันที
และปรากฏว่าในวันที่ สิบสาม มีนาคมครบ
กำหนดที่คุณหมอบอกว่าผลโควิดจะออก

ผลโควิดออกมาบอกว่าคุณแมททิวติดโควิด สิบเก้า
มีผลเป็นบวกนั่นแหละครับ
ช่วงบ่ายคุณแมททิวก็เลยออกมาโพสต์คลิป

หลังจากนั้นครอบครัวก็ต้องกักตัวกันเองทันที
แล้วก็มีรถของโรงพยาบาล
มารับคุณแมททิวไปที่โรงพยาบาลเมื่อวานในช่วงเย็นเรียบร้อยเลย
และคุณลิเดียก็บอกว่าวันนี้นะครับคนในครอบครัวทุกคนจะไปตรวจจะไปตรวจ
แต่ตอนนี้อาการคือทุกคนยังไม่มีไข้

ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบนะคะ
เรื่องแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราแล้ว

ค่ะเดี๋ยวก็คงต้องรอดูผลเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คนที่ทำงานหรือคนใกล้ชิดกับคุณแมททิว

ก็ต้องพาตัวเองไปที่โรงพยาบาลไปตรวจแล้วเหมือนกันนะคะ
บางคนถึงขั้นว่ากักตัวเองเลยสิบสี่วันเฝ้าดูอาการ

แต่ละคนก็ประกาศในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ
ว่ามีการมีความเสี่ยง

ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของศิลปินดาราใกล้ชิดแล้ว
ค่ายมวยของคุณแมททิวค่ายมวยคงสิทธาเองนะคะ
ก็ปิดด้วยเพื่อป้องกันนะคะการแพร่ระบาด
เฝ้าระวังในการดูแลรักษาเชื้อ
คือไม่ให้มันแพร่ไปหรือว่าทำความสะอาดให้มากขึ้น

คู่สามีภรรยาอย่างคุณใบเตยสุธีวัน
เขาบอกว่าเพิ่งจะไปหาครอบครัวคุณแมททิว
เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย
พอทราบแบบนี้ก็เลยรีบไปตรวจคัดกรอง
โควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหม
แฟนหลายคนก็เป็นห่วงด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงสามีภรรยาคู่นี้กันค่ะ
นะคะ อันนี้ให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะทางทีมแพทย์บอกแล้วว่าว่าปกติระยะฟักตัวหรืออะไรเงี้ยมันต้อง สิบสี่วันนะคะ แต่เราก็มาตรวจนะคะเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมเนาะเพื่อป้องกันคนรอบข้างแล้วก็ให้ความเชื่อใจความสบายใจกับคนรอบตัวเราทุกคนนะคะ

แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่แมททิว
เขาก็กล้าหารมากที่ต้องมาบอก

การต่อยมวยชื่อดังแล้วก็แคปชั่นให้กำลังใจว่า
สู้พี่ชายรักเสมอเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ให้กำลังใจคุณแมททิวให้หายไว
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวด้วย
ที่สำคัญคือหลายคนก็ชื่นชมนะ
ที่คุณแมททิวมีความรับผิดชอบต่อสังคม
รีบแจ้งให้คนทั่วไปได้รับทราบว่าติดเชื้อ